ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของพระขุนแผนนะฮะพระขุนแผนเนี่ยอ่า
ได้ชื่อว่ามีพุทธคุณด้านของเมตตามหานิยมสุดยอดแห่งมหาเสน่ห์
นะฮะส่วนมากก็จะเป็นองค์แบบลักษณะห้อยคอเอาไว้คล้องคอนะครับ
แต่มีหนุ่มคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดระยองนะฮะไม่หนุ่มแล้วห้าสิบสี่แล้ว
แต่ก็ยังหนุ่มอยู่นะ บอกว่าผมมีพระขุนแผนองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โอ้
ห้อยคอไหวไหมเนี่ยคุณเขียนมาสอน คล้องคอนี่หืมจะ โหนี่ไงก็ใหญ่จริง
คอเคล็ดไหม นี่ฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะองค์ใหญ่มากเขาบอกว่าของเขาเนี่ย
ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนายนิวัฒน์สิริสมบูรณ์อายุห้าสิบสี่ปีนะฮะ
เป็นพ่อค้าขายหมูย่างเขาห้อยพระขุนแผนองค์นี้นะครับ
ห้อยจริงจริงนะ ถูกต้องฮะนี่ พระขุนแผน แล้วห้อยตลอดเลยเหรอคะ
หลวงปู่ทิมเนื้อดินดำวัดละหารไร่ใส่กรอบอย่างดีนะครับ
นี่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่จังหวัดระยองก็ไปดูมา
หลังจากได้ข่าวว่าโอ้โหมีพ่อค้าขายหมูย่าง
ห้อยพระขุนแผนใหญ่ที่สุดในโลก นี่ครับพระขุนแผนที่มีความสูงยี่สิบเซนติเมตร อืม
กว้างสิบสามเซนติเมตรหนาสองเซนติเมตรมีน้ำหนักครึ่งกิโลกรัม
นี่ไปไหนมาไหนนี่ฮะลุงนิวัฒน์บอกว่านี่ไปไหนมาไหน
ผมก็เนี่ยฮะห้อยอย่างเงี้ฮะ แต่ต้องค่อยเดินหน่อย เพราะหนักหน่อยนะคะ
โอ้โหเห็นไหม คือนายนิวัฒน์เนี่ยบอกว่าพระขุนแผนองค์นี้ได้มาจาก
รุ่นพี่ที่นับถือกันชื่อในโด่งนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ให้มาก็ต้องเอาพันกระดาษทิชชู่แบบหลายม้วนเลยอะ
พันมาอย่างแน่นหนาป้องกันความเสียหายตอนได้มาดีใจมากเพราะว่า
เฉพาะพระเครื่องเนี่ยที่เขามีอยู่เนี่ยก็มีแต่องค์เล็กเล็กค่ะอ่า
องค์นี้มาโอ้โหสุดยอดเลยแต่ว่าหาร้านอัดกรอบตั้งนานอืมอ่า
ร้านอัดกรอบเลี่ยมพระเนี่ยร้านที่เขาจะรับทำเนี่ยก็มี
แต่บางร้านเนี่ยคิดค่าทำเนี่ยสองพันห้าร้อยบาท เพราะว่าองค์ใหญ่ด้วย
ใช่นะฮะเขาก็ไปเจอร้านหนึ่งนะครับคิดราคาเจ็ดร้อยบาท
แล้วก็ไปซื้อสร้อยอีกเป็นสร้อยเอามาห้อยพระเนี่ยนะฮะ
อีกสามร้อยบาทรวมละพันหนึ่ง แต่ที่ร้านที่เขาทำกรอบให้เนี่ยนะฮะ
ทำอยู่สามชั่วโมงค่ะนี่นะฮะเลี่ยมเสร็จวันแรกก็คล้องคอเลยฮะ
ปรากฏว่ามีคนเห็นมาขอเช่าเลย สู้ราคาด้วย
แต่ว่าคุณนิวัฒน์เขาบอกเขาไม่ปล่อยนะฮะไม่ปล่อยให้เช่านะครับ
ตอนนี้ทราบว่าราคาในตลาดพระเครื่องพระองค์นี้น่าจะอยู่สักประมาณ แปดพัน บาท
อันนี้นายนิวัฒน์เขาบอกนะครับ ทีนี้พอได้มาบูชาเนี่ย
เขาบอกว่าก็มีเรื่องที่แปลกเคยเจออยู่ตลอด อย่างเช่นเมื่อคืนที่ผ่านมา
เมื่อคืนนี้เองนะครับ ฝันแปลกฝันแบบประหลาดมาก
เพราะฝันว่าตัวเองปวดท้องอ่าปวดท้องหนักอืม
ไปเข้าห้องน้ำ พอเสร็จธุระเรียบร้อยคุณเขมสอน
ไม่มีน้ำราด ไม่รู้จะทำยังไงเอามือสองข้างของตัวเองเนี่ย อืม
โกยกรรมอุจจาระสดของตัวเองมา อันนี้ในฝันนะในฝัน
เขาว่ากันว่าฝันแบบนี้จะได้โชคได้ลาบไง สงสัย
พอโกยขึ้นมาได้เอ้าตกใจสะดุ้งตื่นแล้วจำความฝันได้
งวดนี้เอาแน่ พี่ก็บอกสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่เลื่อน สิบหกพฤษภาคม
นะฮะงวดนี้เอาแน่นะครับ
ฝันเข้าห้องน้ำแล้วจับอุจจาระตัวเอง
จับเยอะด้วยสองมือเลย คือเหมือนกับว่าน้ำในถังจะหมดมันขอดอะ
ขอดผมก็พยายามจะเอาขันเนี่ยตักน้ำเพื่อจะลาดอุจจาระ
แต่มือก็ไปจับ อุจจาระเนี่ยมากมายเหลือเกิน
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะจะจะจะเกี่ยวข้องหรือเปล่าแต่ว่าก็ก็ได้เสี่ยงดวงไว้มั่งแล้วนะ
แต่อยากจะซื้อสามห้าเจ็ดน่ะ หรือว่าเจ็ดห้าห้าเจ็ดอะไรเงี้ย
แต่ถ้าว่ามีโชคนะพี่น้องเผื่อเผื่อมีโชคร่วมกัน
แต่ว่าถ้าไม่มีโชคก็อย่ามาว่ากันนะ
เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะซื้ออะไรแต่อยากจะซื้อใจอยากจะซื้อ
นี่อันนี้ซื้อตามใจพี่เขา
ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล แต่พี่เขาอายุห้าสิบสี่ปี ใช่ใช่ ค่ะ
แต่อย่างอื่นผมก็ตีไม่ถูกเหมือนกันนะ ตีเลขไม่ถูก
เขาบอกว่าก็เชื่อว่าเป็นสุริมงคลของชีวิตได้พระองค์นี้มานะครับ